ส่วนข่าวผมเนี่ยนะเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงกระบี่ อืม
นอนอยู่ในบ้านตอนคืนนึกว่าแมลงเม่า
เปิดไฟดูไม่ใช่ว่ะพึ่งว่ะพึ่งหลวง ต่อยไหมคะ
โอ้โหมากันเต็มนะที่ปุ้ยบอกน่าจะเป็นพันเป็นหมื่นตัวนะครับ
ต่อยไหมไปดูฮะ
โอ้โหเป็นแมงเม่าก็รำคาญเกือบตายแล้วนี่เป็นพึ่งคุณผู้ชมฮะ
มันบินอยู่รอบหลอดไฟในบ้านพักแขวงทางหลวงกระบี่

โพสต์นะฮะระบุข้อความว่าน้องเพิ่งมาเยอะ
น้องเพิ่งมาเยือนสะเทือนทั้งแขวงเนี่ยครับ

บินวนมีเสียงดังอยู่รอบเลยคุณผู้ชมก็ได้ยิน
เนี่ยนะฮะนี่คือมันบินอยู่รอบหลอดไฟหลังบ้านนะ

เพิ่งจะต่อยเดี๋ยวมันจะเจ็บเดี๋ยวมันจะตาย
ซะนะถ้าคนแพ้ตายได้นะ
จึงต้องปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดไม่ให้ฝูงพึ่งในบินเข้ามาในบ้านฮะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปกับนายสมชายแก้วกาศรอายุสี่สิบแปดปี
ท่านเป็นเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงกระบี่เล่าบอกว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
จู่โอ้โหเพิ่งมาจากไหนไม่รู้มาบ้านเขาเต็มไปหมดเลย
บ้านข้างเคียงก็โดนเกือบทุกหลังโดนหมดนะแถวนั้นน่ะ
ช่วงสองทุ่มจนถึงเที่ยงคืนครับแล้วมันก็ทยอยหายหายไป
ตอนเช้ามาดูหน่อยเป็นยังไงโอ้โหดูสิครับดูที่พื้นคุณผู้ชม
ภาพซ้ายมือนั่นน่ะ โอ้มันตกมาตายเกลือนเลยฮะอยู่ในโรงรถนะครับ โอ้โห
รอบบ้านมันเป็นพึ่งหลวงโตเต็มวัยแล้วด้วยนะ
ตัวหนึ่งในยาวประมาณโอ้โหดูตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย
โอ้โหขนลุกหนึ่งเซนถึงหนึ่งจุดห้าเซนติเมตรอะ
เชื่อว่าน่าจะมีคนไปตีรังพึ่งจนแตกทำให้พึ่งมันต้องบินอพยพในตอนกลางคืน
เพราะไม่เคยเห็นพึ่งอพยพตอนกลางคืนเลยส่วนใหญ่มันจะหนี
มันจะอบพยพก็ตอนกลางวันมากกว่าสำหรับพึ่งหลวงนะอย่างที่นำเรียนนะฮะ
อันตรายนะครับ โดนน้อยก็บาดเจ็บถ้าโดนมากคนแพ้เสียชีวิตได้นะฮะ